จอดไม่สนิท จอดไม่สนิทอย่าคิดนะ อย่าคิดที่จะกระโดดลงเด็ดขาด
ไม่ว่ารถโดยสารแบบไหนก็ตามวันนี้รถไฟครับ

เห็นไหมเห็นไหม รถยังเคลื่อนอยู่เลย
ขบวนรถไฟ โดดทำไมเนี่ย
คือแรงเฉื่อยครับคุณผู้ชมฮะ
กระโดดลงแล้วก็นะแรงเฉื่อยด้วย
แล้วก็เสียหลักด้วยเท้ายืนไม่อยู่

ใช่ อ่า ให้ความเร็วมันได้กับที่เรา กระโดดลงมา

หรือว่าเขาเนี่ยขึ้นลงรถไฟบ่อยแล้วก็ทำแบบนี้บ่อย
น่าอันตราย ไม่ให้ทำเลย

นี่คือกล้องวงจรปิดครับผู้ชายคนหนึ่ง

แล้วก็ถูกลากเข้าไปใต้ตู้โดยสารรถไฟ
ถูกล้อรถไฟทับร่างเสียชีวิต
เหตุเกิดตีหนึ่งนะนี่ตีหนึ่งนะ
พฤศจิกายนสถานีรถไฟลบบุรี

ที่เกิดเหตุเป็นชาญชาลาที่หนึ่ง
นะครับแล่นจากสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัต
จะไปเชียงใหม่นะนะครับ

ดูแล้วแต่ที่ใต้ตู้โดยสารนะครับพบศพนายนำมนต์อายุยี่สิบสี่ปี
ชาวตะบนท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนี่แหละครับ เขานอนคว่ำอยู่
นอนคว่ำสวมเสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงยีนขายาวนะครับ
อยู่รถอยู่ระหว่างนะครับตู้โดยสารที่สิบสี่กับสิบห้า
มีแผลใหญ่ที่กระโหลกศีรษะ มือซ้ายถูกล้อรถไฟทับขาดไปแล้วครับ
โอ้นี่แหละฮะบนชาญชาลาเจอกระเป๋าเป้สีดำ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำตกอยู่ข้างหนึ่งสอบถามนายนัทวุฒิอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นพนักงานห้องน้ำของสถานีรถไฟนี่พี่เขามาเล่า
ผมเห็นผมเห็นกับตาเลยคือผมเนี่ยอยู่หน้าห้องน้ำ
จากจุดเกิดเหตุไปสิบเมตรแค่นี้แหละรถไฟกำลังแล่นออกจากสถานี
เห็นผู้ตายกระโดดลงจากบันไดกระโดดลงจากบันไดของนะครับ
ตู้โดยสารที่สิบสี่อ้าวกำลังแล่นออกจากสถานี
อย่างนี้หรือเปล่าดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
แสดงว่าอาจจะหลับไหมพอหลับปั๊บลืมตาขึ้นมาเฮ้ย
สถานีนี้เราจะลง เออนี่ถ้ารถไฟออก อ๋อรีบเลย
แสดงว่าอันนี้รถไฟไม่ได้จอดแล้วล่ะไม่ใช่กำลังจอดแล้วล่ะ
เพราะถ้าเขาเล่าแบบนี้รถไฟกำลังออก นะ ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมโอ้โหเขาบอกเขาพยายามตะโกนให้ผู้ช่วยสถานีเนี่ย
ตีทงสัญญาณหยุดขบวนรถไม่ทันซะแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชนะครับ
แล้วก็จะติดตามญาติของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วจะมอบร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปผมย้ำอีกทีนะ รถโดยสารทุกชนิด อืม
รถโดยสารทุกชนิดให้มันจอดสนิทก่อนแล้วค่อยลงอย่าทำแบบนี้ ครับ
หรือว่าคือถ้ารถมันออกไปแล้วในกรณีนี้ถ้ารถมันออกไปแล้วก็
ถ้าความเร็วมันเขาเริ่มทำความเร็วแล้ว
ยังไงซะไปลงสถานีหน้าแล้วย้อนกลับมาดีกว่า ใช่